คุณผู้ชมยังมีประเด็นที่มันเป็นดราม่าเกี่ยวข้องกับการเมือง
ตั้งกระทู้ด่ากันไปด่ากันมาโจมตีกันไปกันมา

เพราะว่าคุณธนทรเดินทางไปยุโรป

ก็มีพนักงานสาวพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแอร์โฮสเตจ

เขาบอกว่าโอ้โหไปถูกแอร์สาวรุ่นพี่
ตำหนิว่าเอ๊ะเป็นติ่งธนทรนี่นะ

ตอนนั้นเขาเดินขบวนคุณก็ไปเอาอาหารไปเสิร์ฟเขาเหมือนกันนี่

ตีกันไปตีมายับเยินกลายเป็นเรื่องใหญ่ในองค์กรไปแล้วตอนนี้

เรื่องราวของที่มันเกิดขึ้นมันมีภาพถ่ายที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้ว
มันเป็นการเซลฟี่ของแอร์ฮอสเตจกับคุณธนทรที่เดินทางไปยุโรปพร้อมกับครอบครัว

จนถูกวิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
คุณต้องทำงานอยู่คุณต้องปฏิบัติงานบนเครื่องบิน
มากไปกว่านั้นภาพเหล่านี้เนี่ยมันถูกเชื่อมโยงไปเรื่องของการเมือง
เดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าทำงานอยู่ปฏิบัติงานบนเครื่องบินแล้วเนี่ย
ถ้าดารงดาราอะไรขึ้นไปเซลฟี่ไม่ได้เลย
จริงเราเคยเห็นมาเยอะแล้วว่าเคยทำแบบนี้อยู่แล้ว
ดีสจวดดีทุกสายการบินถ้าเจอดาราก็ถ่ายรูปกันหมดแหละ
อย่างที่บอกไปว่าแอร์สาวรุ่นน้องถูกแอร์สาวรุ่นใหญ่รุ่นพี่ต่างนานา
ตำหนิว่าทำตัวเหมือนเป็นติ่งธนทรนะครับ
แน่นอนฮะฝั่งแอมรุ่นน้องออกไปโพสต์สวนกลับว่า
แหมแอร์รุ่นใหญ่เนี่ยก็คล้ายเป็นติ่งลุงกำนันเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนที่เขามีการทำมงทำมอบกันคุณก็ขนข้าวขนอาหารไปเสิร์ฟเขาเหมือนกันนี่ ใช่

ขออนุญาตนะคะคือด่ากันรุนแรงมากหนักมากหนักมาก
สุดท้ายมันเป็นการแบบโต้กันเอาคืนกันไปกันมา
จนกลายเป็นเรื่องรอยร้าวในองค์กรของการบินไทยไปแล้ว
จนทำให้คนที่มีอำนาจสูงสุดในองค์กรคือคุณสุเมฆดำรงชัยธรรม
เป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่หรือว่าดีการบินไทย
ออกมาอัดคลิปเลยขออย่าศึกเรื่องนี้ซะเลย
ปรามรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กในองค์กร
เน้นบอกว่าการบินไทยคุณต้องมีความเป็นกลางกับทุกเรื่อง
ดังนั้นพนักงานขององค์กรไม่ควรตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ต้องทำงานด้วยความซื่อสัตว์ทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพและเป็นกลางทางการเมือง
นอกจากนี้ดีการบินไทยยังปฏิเสธว่าการออกมาพูดแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้น
เพราะว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์สั่งการมาให้พูดแต่อย่างใด
แต่ผมออกมาพูดเองเพราะว่าเป็นเรื่องของในองค์กรของผม ค่ะ
ขอให้มันจบแค่นี้อย่ามีดราม่าอะไรเพิ่มเติมแล้วกันเนอะ

ไปพูดคุยก็เดี๋ยวเขาเขามีตารางนัดพูดคุยกับนักการเมืองแล้วก็บุคคลหลาย ๆ คนเหมือนกันที่ต่างประเทศในแถบยุโรปนะคะ
คือเอาจริงนะสิทธิส่วนบุคคล อันนี้ก็คืออย่าไปก้าวก่ายกัน ใครรักใครชอบใครเป็นเรื่องของส่วนบุคคล
อย่าเอามันมาลงในเรื่องของงานด้วย
แล้วอย่าไปโยงการเมืองซะหมดอะ